ส่วนอีก หก เดือนข้างหน้านะครับผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ก็จะสามารถเดินรถเชื่อมต่อสถานีเตาปูนบางซื่อได้
เพราะว่าคาดว่าสัญญาจ้างติดตั้งระบบรถไฟฟ้า
และแผนจัดการบริหารเดินรถระยะทาง หนึ่ง สถานี
จะได้รับการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี
โดยจุดเชื่อมหนึ่งสถานีระหว่างสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อ
และสถานีเตาปูนในอีก หก เดือนข้างหน้า

เพราะว่านายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่าสัปดาห์หน้ากระทรวงคมนาคม
จะนำเรื่องสัญญาจ้างติดตั้งระบบรถไฟฟ้า
จัดการและบริหารเดินรถให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
นอกจากนี้เชื่อว่าเมื่อผ่านความเห็นชอบจากคอรมอ
ก็จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
โดยรัฐบาลมีความมุ่งมั่นขับเคลื่อนระบบขนส่ง
ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
สัปดาห์หน้าที่จะมีการทำหนึ่งกิโลเมตรของสีน้ำเงินเนี่ย
ก็จะเข้าคอรมอซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แล้วก็จะตามมาด้วยส่วนต่อขยาย
ผมว่าสิ่งเหล่านี้จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนไทย
แล้วก็เชื่อมั่นกับนักลงทุนต่างประเทศ
ว่าประเทศไทยนั้นกำลังเดินไปข้างหน้า
อย่างเป็นไปตามระบบเลยนะครับ
ไม่มีอุปสรรคใดทั้งสิ้น ก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สำหรับรถไฟฟ้าอีก ห้า สายนะครับ คือสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบุรณะ สายสีส้มตะวันตกช่วงตลิ่งชันมีนบุรี สายสีเขียวส่วนเหนือ
คูคตลำลูกกา สายสีเขียวส่วนใต้ช่วงสมุทรปราการบางปู และสายสีน้ำเงินช่วงบางแคพุทธมณฑลสาย สี่ คาดว่าจะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีได้ภายในครึ่งปีแรก